แรกเราเห็นความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆ แล้วก็กลุ่มมวลชนกันไปแล้วค่ะ

วันนี้คุณพิธาลงพื้นที่ที่จันทบุรี สู้ไม่ถอยครับ อืม ค่ะ
แล้วก็ประกาศชัดว่ามีลุงไม่มีก้าวไกล
ในระหว่างลงพื้นที่ประชาชนตะโกนบอกพิธาสู้ๆแบบนี้
พิธาพิธาพิธาพิธาพิธา
ยืนยัน ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมสู้ไม่ถอยแน่นอน
บรรยากาศคนแน่นเอียดเลยครับ

ใช่เดินไม่ได้เลยไม่มีช่องให้เดินคึกคัก

นี่คือบรรยากาศที่วันนี้คุณพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี
เพราะจันทบุรีมีสามเขตการเลือกตั้ง
ก้าวไกลกวาดมาได้ทั้งสามที่นั่งเลยนะครับ

วันนี้จุดแรกเนี่ยที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ
ประชาชนก็ใส่เสื้อสีส้มกันแบบนี้นะฮะ
มาพร้อมกับป้ายข้อความให้กำลังใจ
หลังจากนั้นจุดที่สองขยับไปที่ร้านบ้านทุเรียนคาเฟ่อยู่ในตัวเมืองครับ
ประชาชนไปรอต้อนรับกันตั้งแต่ทางเข้าจนถึงข้างในร้าน
นี่ฮะคุณเห็นทางเข้าตรงนู้นไหมครับ

แล้วคน ก็มองไปทางเดียวกันก่อนจะเข้ามาถึงในร้านนะครับ ค่ะ
มีแตรวงมาเล่นดนตรีสามช่า รอรับด้วยครับ อ๋อค่ะค่ะ
จุดที่สามตลาดเฮงทวีครับ
ดนตรีสนุกมากเตรียมพร้อม

ขยับต่อไปที่แก่งหางแมวจุดที่สามที่จันทบุรีครับ
จุดนี้ฝนโปรยปลายลงมาแต่คนไม่ถอยครับ
ก็กางร่มรอต้อนรับคุณพิธาตัวเปียกปอนใจก็ยังสู้ อืม
คุณพิธาเนี่ยเดินทางมาถึงเมื่อกี้จับไมค์
พูดกับพี่น้องประชาชนเสียงแหบแล้วนะ ก็เดินสาย สอง วันติดแล้วนะครับ อยู่แถบโซนตะวัน โอ้เสียงแหบเยอะเลยอะ ค่ะ
ขอแอบแซวเสื้อหน่อยได้ไหมเขาใส่เสื้อเป็นแบบเสื้อบาติก

บรรยากาศก็ต้อนรับจังหวัดที่ติดกับทะเลนะครับ ใช่ค่ะ

ตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่แล้วก็ตั้งใจจะทำงานต่อลงพื้นที่
ช่วยพี่น้องประชาชนช่วยสอสอเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เพราะช่วงนี้สารรัฐธรรมนูญท่านสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
คุณพิทาบอกด้วยนะครับว่าขอให้ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี
แสนสี่หมื่นเสียงอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
อย่าเพิ่งปล่อยมือพวกเราแม้ตัวเองจะเข้าสภาไม่ได้
แต่จะลงพื้นที่ทำงานนำเรื่องเสนอให้กับสส
เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
ตามคันลองของระบบประชาธิปไตยที่ต้องอยู่กับประชาชนเท่านั้นครับ
คะแนนหนึ่งแสนสี่หมื่นคะแนนที่พี่น้องชาวจันทบุรี

สมกับสส สามเขตสาม
คนที่อยู่ข้างหลังนี้ถึงแม้ผมยังเข้าสภาไม่ได้นะ
ตอนนี้ผมจะลงพื้นที่เกาะติดพื้นที่
ทำงานอยู่ตามพื้นที่เพราะฉะนั้น

กำลังใจนั้นดี ภาพใกล้ๆแคบๆเลยครับ
กำลังใจยังดีเห็นผมไหมพี่น้องประชาชน

ถ่ายรูปและจับมือกับประชาชนที่มาให้กำลังใจครับ
หลายคนก็ตะโกนเป็นเสียงเดียวกันบอกพิธาสู้สู้
หลังจากนั้นพอได้ยินกำลังใจตะโกนบอกมาแบบนี้เจ้าตัวชูกำปั้น
เหมือนกับตอบรับแล้วก็พร้อมสู้ต่อคือยังฮึกเหิมอยู่ครับนี่แบบนี้ฮะ
ก่อนจะลงมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับ กรณีที่วันนี้ทางเพื่อไทยเขาเชิญพรรคพลังประชารัฐ

ช่วงเสาร์และอาทิตย์ คุณพิธาบอกว่าเท่าที่ทราบเป็นเพียงการเชิญมาแลกเปลี่ยนความเห็น

เพราะเดี๋ยวเขาต้องมีการประชุมชี้แจง
แล้วก็หารือร่วมกันแปดพรรคร่วมจะจัดตั้งรัฐบาล

หรือตัดสินใจโดยที่ยังไม่ฟังจากปากของคนที่อยู่ในแปดพักร่วม
และย้ำว่ายังเชื่อใจและเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม
คุณพิธาตอบคำถามนักข่าวอีกนะครับ
กรณีที่คำถามบอกว่า
การพูดคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
จะกลายเป็นเงื่อนไขทำให้มองว่าก้าวไกล
กำลังจะถูกผลักออกมาหรือเปล่าจากการเป็นพักร่วมตั้งรัฐบาลเนี่ย
คุณพิธาบอกว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่การพูดคุยนะ
ยังไม่ได้เป็นการเชิญมาตั้งรัฐบาล

มีการเชิญมาร่วมรัฐบาลจริง

ฟังผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีว่า
ก้าวไกลก็คงอยู่ด้วยไม่ได้ครับ
ตอนนี้ผมว่าผมต้องรอทาง พรรคเพื่อไทย
กลับมาพูดคุยกับวงแปดภาคอย่างเป็นทางการ
นะครับเมื่อวานก็ลงพื้นที่ด้วยกันก็ไม่มีโอกาสได้ตามข่าว
แต่เท่าที่ฟังนี่ก็คือเป็นการเชิญ
แล้วแต่ละพักก็มีความคิดเห็นของแต่ละพัก
ต้องรอพักเพื่อไทยเอง
เป็นคนที่เอากลับเข้ามาชี้แจงในวง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็รอพักเพื่อไทยอย่างเดียว
ยังเชื่อใจเพื่อไทยเหมือนเดิมไหมตอนนี้ครับ ครับ

การคุยกับทหารพรรคทหารจำแรงที่คุณพิธาพยายามย้ำ
ทั้งสองพรรคเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้
เป็นการผลักพรรคก้าวไกลออกจากการร่วมรัฐบาลไหมครับ ก็ณณปัจจุบันนะ
ตอนณเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็เป็นแค่การพูดคุย
แต่ถ้าเป็นการที่มีการเชื้อเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาลจริงๆ
ก้าวไกลอยู่ด้วยไม่ได้ในในสมการนั้นนะครับ

ถ้าถ้าเกิดเชิญมาร่วมรัฐบาลจริงก็คือจะต้องไม่มีก้าวไกล

ด้านซ้ายของจอจะมีคนถือพัดคอยพัดวีให้ตลอดเวลา
กลัวร้อนอากาศอาจจะอบอ้าวก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยนะฮะ
ประเด็นที่หลายฝ่ายพยายามจะให้พักก้าวไกลเสียสละ

สิ่งสำคัญนั่นก็คือสัจจะไม่ใช่การเสียสละ

ก็เหมือนกับว่าเอาคะแนน สิบสี่ ล้านเสียงไปเทกระจาด
ทำให้ประชาชนผิดหวัง
ก็คือสัจจะ ไม่ใช่เสียสละ
แปลว่าก็คือสัจจะที่ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการ
ถ้าเรารักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชนไว้เนี่ย

เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎกติกาที่มันมีอยู่
มาตามความคลอการเมืองที่มันเป็นปกติ

เหมือนกับว่าเอาคะแนน สี่สิบสี่ ล้านเสียงไปเทกระจาด

ผมคิดว่าตอนนั้นมันต้องยึดสัจจะให้มั่น

ใครควรที่จะเสียสละไม่ไม่ใช่เสียสละแต่
ว่าเอาหลักการแล้วก็เอาความปกติที่มันควรจะเป็น

ถอยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือว่าการลดเพดานลงนะครับ
หากที่ประชุม แปด พรรคร่วมเห็นตรงกัน

ต้องดูว่าจะให้ถอยด้วยเรื่องอะไร

มองว่าไม่ได้เป็นการถูกบีบเพราะไม่ได้รู้สึกอะไร
ถ้าแปดพรรคร่วมยังจับมือกันแน่นใครก็มาบีบไม่ได้
และถ้าเราหนักแน่นและยังคงยืนยันในหลักการ
ก็จะทำให้คนเข้ามาร่วมได้มากขึ้นโดยใช้เหตุผลหลักการ
และใช้ความต้องการของประชาชนเป็นหลัก
พร้อมย้ำว่ายังเชื่อใจพักเพื่อไทยว่าจะพยายามทำเต็มที่
และใช้ทุกวิถีทางในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เมื่อถามต่อว่าพักก้าวไกลเดินเกมผิดหรือเปล่า

คุณได้ที่นั่งสอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย

แต่คุณเสียทั้งเก้าอี้ประธานสภา

คุณพิธาตอบนักข่าวครับบอกว่าไม่ได้เดินเกมผิดนะ

และใช้สเต็ปการทำงาน

เพราะฉะนั้นจะยังคงเดินหน้าทำงานต่อไป

ระหว่างที่คุณพิธาลงพื้นที่วันนี้
เจ้าตัวก็ไปแวะชิมทุเรียนก็ของดีของเด็ดเมือง
เมืองจันทร์เมืองจันทร์เมืองระยองแถบนั้นทั้งหมดค่ะ
คุณดูสิครับทุเรียนทุกรูปแบบทุกเมนูที่จะรังสรรค์ได้
ทุเรียนสดแบบเป็นภูก็เอามาให้ชิม
นี่เมื่อกี้มีพิซซ่าทุเรียน มีชีสเค้กทุเรียน มีข้าวเหนียวทุเรียน
หลากหลายเมนูมากครับก็เคี้ยวตุ้ยชิมทุกเมนู

อาจจะเหนื่อยเพราะว่าลงพื้นที่นี่ครับทุเรียนสด
แล้วคุณดูกองเชียร์แฟนคลับแอบถ่ายผ่านกระจก
นอกจากนี้แต่ละพักที่เขาไปหาพักเพื่อไทยเขาดื่มอะไรนะฮะ

ใครจะดื่มมิ้นช็อกก็ดื่มไปแต่คุณพิธาขอดื่มเครื่องดื่ม
แก้วนี้ครับ ทุเรียนปั่น

ทุเรียนปั่นมันจะไปผสมกับมิ้นท์กับช็อกได้ไหมคะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าในแก้วนี้น่าจะเป็นทุเรียนล้วนเลยฮะ
แบบนี้เติมแรงเติมพลังแล้วก็ลุยต่อครับ
สงสัยเมนูนี้จะขายดีอีกแล้วนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากคุณพิธาแล้วอีกหนึ่งคน
ที่ก็ต้องบอกว่าแหมเป็นคนข้างกายคุณพิธาเลยนะคะ
นั่นก็คือคุณวิโรธนั่นเอง
ออกมาทวิตอะไรต่ออะไรมากมายนะคะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมทวิตไปบอกว่าสู้กับคนหน้าด้าน

รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงของพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณวิโรธเขาไปปรากฏตัวนะคะ
ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าค่ะไป
ร่วมกิจกรรมสมาชิกสัมพันธ์พรรคก้าวไกลที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
จริงเจ้าตัวก็ทวิตบอกไว้แล้วด้วยแหละว่าจะไป

รวมถึงเปิดให้มีการสมัครสมาชิกพักด้วยนะคะ

เอาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านมาสมัครกันได้
ก็มีหลายคนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลที่น่าสนใจก็คือ

เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดอุดมการของพรรคก้าวไกล
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกมิติค่ะ
และประเด็นร้อนที่ต้องมีการพูดถึงก็คือการ
ตั้งรัฐบาล โดยมีเพื่อไทยเนี่ยแหละเป็นแกนนำ คุณวิโรจน์เนี่ยนะคะมีการแสดงจุดยืนนะคะว่าก็คงจะอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล อดทนและอดทนและอดทน คุณวิโรจน์บอกว่าคงต้องใช้คำนี้แหละ เพราะอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลให้ได้และ
ต้องใช้คำว่าอดทนเพราะประชาชนเลือกเราแล้ว
มาเป็นรัฐบาลไม่ได้เลือกเราให้มาเป็นฝ่ายค้าน
พรรคก้าวไกลมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำมากมาย

การทำให้บ้านเมืองโปร่งใส

สวัสดิการเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้อง

แก้ปัญหาทุนผูกขาดสัมปทานต่างๆ
อ้าวแล้วเรื่องมาตราร้อยสิบสองล่ะ

ของเราเนี่ยเหมือนปิดประตูไม่รู้จักถอย

เอ้าและไอ้ที่พูดกันมาว่าจะให้ถอยเนี่ย

ก็ต้องบอกกันมาไม่ใช่มาบอกว่าให้เราถอย

เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เอามหนึ่ง

คุณก็ต้องยื่นข้อเสนอมา
ท้ายที่ผมบอกว่าไอ้เรื่องของเพดงเพดานถอยถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองณวันนี้ผมว่า
ทุกคนในพรรคพูดตรงกันหมดว่าเราอย่าพูดแค่คำว่าถอยอย่าพูดแค่คำ
ว่าลดเพดานรายละเอียดคืออะไรล่ะ

ทั้งที่พรรคก้าวไกลเองมีความชอบอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะในฐานะแกนนำหรือเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
มีความชอบทำอย่างเต็มที่ย้ำ
งั้นความหมายเนี่ยฟังดูแล้วก็คือ

พอได้กำลังใจว่าพิธาสู้ก็บอกเลยว่า
สู้ไม่ถอย ขณะที่รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับพลตำรวจตรีสุพิศาล ค่ะ

กำลังใช้อำนาจจากที่ได้รับมอบฉันทะจากพรรคก้าวไกล
ไปหาเสียงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาล
ด้วยการกำลังทอดสะพานข้ามคั่ว
ไปหาพักร่วมรัฐบาลเดิม รวมถึงพรรคลุงด้วย
ถือเป็นการกระทำที่ข้ามออกไปจากบริบทของฝั่งประชาธิปไตย
กลับไปผูกติดกับอำนาจเดิมทุนเดิม
ด้วยข้ออ้างว่าทำเพื่อให้ประเทศชาติ
ก็คือกลืนเลือด ทำเพื่อทำให้ชาตินั้น ไปต่อ ได้ ในการดำเนิน คดี จากเจ้าที่ของรัฐ นะครับแล้ว ก็จะประส
ทั้งที่จริงแล้วมีหนทางอื่นตั้งเยอะแยะ

รอให้ถึงปีที่สวหมดวาระก็ยังทำได้นะ
พฤษภาคมปีหน้า ก็ครบหมดวาระแล้ว ค่ะ
แต่เพื่อไทยเลือกที่จะไม่ทำอาจเป็นเพราะมีเงื่อนไขที่ผูกติด
กลัวคนบางคนอาจไม่ได้กลับบ้านก็ได้
หากพรรคเพื่อไทยเลือกแนวทางนี้พลตำรวจตรีสุพิศาล
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าพวกเราขีดเส้นใต้ของเราไว้
คราวหน้าพักก้าวไกลอาจจะกวาดได้ถึง ยี่สิบ ล้านเสียง
ปีนี่ไม่นานหรอกรอได้
เคยบอกเอาไว้แล้วว่าเป้าหมายตามแผนตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ คือ สิบสอง ปี
ตอนนี้รุ่น สาม เราก็มี รุ่น สี่ เราก็เตรียมไว้แล้ว
และถ้าวันใดวันหนึ่งจบรุ่นสี่ รุ่นหนึ่งก็วนกลับมาได้อีก
อีกหนึ่งท่านครับพลโทพารดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการ
สภาความมั่นคงแห่งชาติเรียกร้องให้ แปด พรรคร่วมนั้นจับมือกันตั้งรัฐบาล
ตามมติประชาชนที่เขาคาดหวังให้สำเร็จ
แม้ว่าจะต้องรอให้สวหมดวาระก็เชื่อว่าประชาชนต้องการและรอได้
เพราะ แปด พัก สามร้อยสิบเอ็ด เสียงตอนนี้เนี่ยต้องเป็นผู้กำหนดเกมเอง
ไม่ใช่เดินไปตามที่อีกฝ่ายเขาวางกับดักรัฐมนูลเอาไว้
หากไม่ปฏิบัติตามสัจจะวาจานั่นหมายความว่าโกหกประชาชน
ยกคำพระมาเปรียบเปรยด้วยครับคำพระท่านสอนไว้ว่า
คนโกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี
ก็คือว่าคนที่โกหกพูดเท็จไม่ทำชั่วนั้นไม่มีหรอก
ดังนั้นการจะอ้างเหตุผลใดๆเพื่อทำให้เกิดการเสียสัตย์
เป็นเรื่องของขบวนการคนหน้าด้านที่เขาต้องการให้เกิดขึ้น
ก็จะ ไปเข้า ทางฝ่ายอำนาจนิยม ใช้ทำลาย ปีก ประชาธิปไตย ได้สำเร็จ หลังจากที่ลูกปั๊มประมาณ เวลา น่าจะประมาณ สิบสาม สามสิบ แล้วสักพักผมจะรู้ คำตอบ
นี่คือมุมมองจากอดีตเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ
พลโทภารดรพัฒนถาบุตรครับ
อีกสักหนึ่งคนครับคุณขวัญคุณผู้ชม คุณวีระสมความคิดโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก
คำพูดที่เคยใช้หาเสียงกับความจริงของชีวิต
คนพูดมันอาจลืมไปแล้วหรือไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่ประชาชนส่วนใหญ่จะจดจำไม่มีวันลืมและเจ็บปวดทุกครั้ง
ที่รู้สึกว่าถูกพวกมันหลอกอีกแล้ว
แล้วก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าเตรียมตัวศูนย์พัน

ดูเหมือนเพื่อไทยนี่จะรับบทหนักเลยนะคะช่วงนี้นี่
ไม่ว่าจะตัดสินใจจะก้าวยังไงก็ตาม